ยาวใช่ไหมคะ เราแก๊งขาเข้าแก๊งขายาวกันดีกว่า ใครไม่ยาวเรายาวตามพี่เอสุภาชัยค่ะ ยาว ดีค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าพี่แจ๊กรีนเข้าแก๊งเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมโหวตน้องพระเอกใหม่อีกเจ็ดคนค่ะ
งานนี้ไม่พลาดค่ะพี่แจ๊กกะรีนนะคะไปทำข่าวด้วยไปดูน้องด้วยแต่ละคนหล่อทั้งนั้นค่ะ
มีน้องทาคีนะคะลูกครึ่งจีนฝรั่งเศสค่ะหรือว่าจะเป็นนุ่มอู๋คนนี้
อีกคนคือน้ององศาค่ะ เด็กจังหวัดลบบุรีนะคะที่

เอเล่าให้ฟังนะคะว่าที่กลับมาปั้นเด็กอีกครั้ง

คือน้องคนนี้ที่ร้องเพลงคือน้องเขามีสตอรี่แบบ

ใช่คือพ่อเขาติดตามตลอดตั้งแต่สมัยยังมีชีวิตอยู่นะคะ
เชียร์น้องปรากฏว่าพ่อเขาเสียไปแล้ว
แล้วพี่เอก็สะเทือนใจแบบว่ายังไม่ได้ปั้นน้องเลยนะคะ
ก็เลยกลับมาปั้นเด็กทั้งหมดเจ็ดคนค่ะคุณผู้ชม
อย่างน้อยก็คือให้พ่อของน้ององศาที่อยู่บนสวรรค์ได้เห็นกันค่ะ

โดยเฉพาะแอปพลิเคชันยืดขายาว
คือปังมากนะคะจนติ๊กต๊อกติดต่อแล้ว
จะทำฟีเจอร์กับพี่เอเลยจริงจังค่ะ
ที่สำคัญ สัมภาษณ์เสร็จชวนพี่แจ๊กกะลีนโชว์ขาด้วย เป็นฝันที่ไม่เหมือนฝัน ยังไงแม่
ฝันจริงค่ะเนี่ยค่ะจูงมือกับน้องพระเอกใหม่ด้วย

ตอนนี้ก็เลยยืดเหมือนกับเป็นความสุข
ค่ะ ยังยังเหลือใครอีกไหมคะที่อยากจะเล่นแอปพลิเคชันแบบ
พี่แจ๊กกะรีนนี่แหละค่ะวันนี้ต้องมาเดินกับพี่แจ๊กกะรีน
ต่อไปสูง ร้อยเก้าสิบ
พี่เอยังได้เล่าโมเมนต์อีกโมเมนต์หนึ่งค่ะ
ปูปรายาลูกสาวคลอดมาเลยพี่เอบอกนะคะ

โมเมนต์นั้นพี่เอเล่าให้ฟังนะคะว่าน้ำตาแทบไหลค่ะ
พ่อปูยกให้พี่เอเป็นเหมือนแม่คนนึงค่ะ
ส่วนเรื่องละครเสน่หนานะคะที่พี่เอกลับมาเป็นผู้จัดค่ะ
ตอนนี้ก็ยังรอรอพี่อ้ำพัชรภาคนเดียวคนเดิมเลยค่ะ
คือเขาเรียกว่าอ้อนอยู่อยากให้มาเล่นนะคะ
ซึ่งค่าตัวเท่าไหร่พี่เอก็ไม่เกี่ยงค่ะยังไงก็ต้องรอค่ะ

ส่วนประเด็นที่พี่อ้ำได้ค่าตัวจากช่องเจ็ดปีละยี่สิบล้าน
พี่เอบอกว่าก็ไม่แปลกหรอกสมมง
เพราะว่าพี่อ้ำเนี่ยคือเขาอยู่ช่องเจ็ดมานาน
ที่สำคัญเขาเต็มที่ทุกบทบาทไปฟังเสียงพี่อ้ำพูดถึงคุณเอหน่อยค่ะ

ตอนนี้ยังค่ะพี่แจ๊คค่ะ
ตอนนี้ก็คือในใจของพี่เอคิดถึงแต่พี่อ้ำ
แต่ก็คือยังไม่ได้รับคำตอบจากพี่อ้ำ

แต่พี่อ้ำอย่างเนี้ยค่ะนึกถึงแต่พี่อ้ำ
นี่ พี่อ้ำพี่เอพี่เอพี่อ้ำ

คู่นี้นะคะซี้กันจริงเลยคุณผู้ชมค่ะ